ได้มีการมอบเงินให้กับวัดพระบาทน้ำผู้

ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่ที่เป็นที่พึ่งสุดท้าย
ติดตามได้จากรายงานค่ะ
กว่าสองทศวรรษที่วัดพระบาทน้ำผู้
สถานที่แห่งนี้กลายเป็นที่พึ่งทั้งทางกายและทางใจ

และไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับผู้ที่ติดเชื้อ
แต่บางครั้งก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้

ที่สามีมีพฤติกรรมชอบเที่ยวกลางคืนเธอจึงตัดสินใจแยกทาง
กับสามี โดยที่ตัวเธอเองก็ไม่รู้ว่าได้รับเชื้อจากสามีแล้ว กว่าพี่จะรู้ว่าเป็นติดเชื้อนะก็คือปีที่แปด
ก็จะมีผื่นคันขึ้นตามตัว
แล้วก็น้ำหนักลด แล้วก็ท้องเสีย แล้วก็ผมร่วง
แล้วก็พี่ก็กินข้าวไม่ได้
พี่ก็นอนอยู่ที่บ้านประมาณเดือนกว่า
พี่ก็มีน้ำหนักลดลงเรื่อยจนเดินไม่ได้
แล้วก็ทางญาติพี่ก็เอาพี่ไปส่งที่โรงพยาบาล
พอดีปุ๊บ หมอเขาก็เลยขอเจาะเลือด

พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ เพราะว่าพี่เดินไม่ได้
แล้วพี่ก็มากินยาบำรุง ยาฆ่าเชื้อ
จากอาการที่ว่าพี่เดินไม่ได้เลยนะคะ

พระบาทน้ำพุเนื่องจากไม่ได้มีแพทย์ประจำ
ดังนั้นผู้ป่วยที่อาการดีขึ้น
ก็จะช่วยดูแลผู้ป่วยที่นอนติดเตียง
หรือผู้ป่วยที่ไม่สามารถดูแลตัวเองได้
และจะต้องพาไปพบแพทย์ตามนัดเสมอ
ตรงนี้ก็คือหมายถึงเป็นสถานที่รองรับบำบัด

ส่วนการรักษาตัวนะฮะ
เข้าถึงยาตรงนี้ชื่นชมรัฐบาลนะฮะ

มีงบประมาณในการสั่งซื้อยาเข้ามา
เพื่อให้บริการแก่ลูกหลานของผม

จะต้องมีกระบวนการนะฮะตรวจเช็คร่างกาย
โดยทางวัดจะจัดรถไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สำหรับฉุกเฉินอาการหนักนะครับ
เราจะมีเจ้าที่คอยดูแลตลอดเวลา

เมื่อเข้ารับการรักษารับยาต้านไวรัส
เขาก็จะร่างกายก็จะแข็งแรงขึ้นนะครับ
เข้ามาพักอาศัยและรักษาทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คน

จะเป็นผู้ดูแลค่าใช้จ่ายทั้งหมด
ทั้งอาหารการกินค่ารักษาพยาบาล

รวมทั้งหน่วยงานต่างๆจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ

สำนักการสลากกินแบ่งรัฐบาลเห็นความสำคัญดังกล่าว

แม้จะต้องอยู่กับความเจ็บปวดทั้งกายและใจ
แต่พวกเขาก็ยังหวังให้สังคมให้โอกาส
และไม่รังเกียจผู้ที่ติดเชื้อ
เหมือนกับนับหมื่นชีวิตที่ยังถูกทอดทิ้งให้อยู่ที่นี่
แม้จะเหลือเพียงเท่ากระดูกแล้วก็ตาม
อุบลรัฐ นวลเนียมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน